ไปคุณผู้ชมไปดูคนดวงดี คนดวงดีก็มีนะจ๊ะเขาเนี่ยนะโชคดีจากการที่ฝันฝันเจอว่ามีคนมาให้โชค เขาก็เลยไปทำตามความฝันอุ้ยเป็นยังไงไปดูค่ะ คนดวงดีอืม
พอได้โชคแล้วก็ต้องจุดประทัดกันหน่อยเอาแบบหอมปากหอมคอสองพันนัดก็พอแล้ว
คุณคะคงเดาไม่ยากว่าการที่จุดประทัดนี้เป็นเพราะว่าเราโชคดีจากใคร
ไอ้ไข่นั่นเอง คุณลุงการดิตพุ่มสาขาอายุห้าสิบสามปี
ชาวอ่างทองคนนี้แหละค่ะถูกรางวัลจากการที่

งิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ลุงบอกว่าก่อนหน้าวันที่จะออกประกาศ ครับ
ผลสลากินแบ่งรัฐบาลลุงฝันว่ามีเด็กผมจุกขี่ม้า
มาบอกโชค บอกเสร็จแล้วก็บอกว่าให้มาที่วัดไซด้วย อืม ครับ
ลุงก็ตื่นจากฝันไม่รอช้าค่ะรีบมาที่วัดไซเลยนะคะ
มาถึงก็เห็นรูปหล่อไอ้ไข่และขี่ม้าชื่อสงกราน
ลุงบอกเหมือนในฝันเลย
ลุงก็รีบดิ่งตรงไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบนะคะ
ดูที่ขันน้ำมนต์เสร็จแล้วลุงก็ไปซื้อลอตเตอรี่
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมปรากฏว่าพอผลสลากินแบ่งรัฐบาลประกาศ
ปุ๊บลุงบอกโอ้โชคดี
ก็เลยรีบมาแก้บนแบบนี้ล่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมถึงเรื่องราวของไอ้ไข่ที่วัดไซนี้นะคะ
คืออยู่ที่นี่เนี่ยมีไอ้ไข่เนี่ยมาประมาณสักหนึ่งเดือนแล้วนะคะ
แล้วเชื่อไหมคุณผู้ชมว่าอยู่มาเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น
แต่ชาวบ้านได้โชคได้ลาบติดต่อกันมามากมายร่ำลือกันต่อต่อกันมา
แล้วหลายคนนะเขาก็เล่าเหตุการณ์เหมือนกันเลยว่า
เห็นเด็กผมจุกชอบมาเดินเล่นอยู่กับม้าที่วัดเป็นประจำในยามกลางคืน ครับ
แล้วก็ยังชอบไปเข้าฝันชาวบ้านหลายคน
บางคนบอกว่าฝันว่าเด็กผมจุกเนี่ยอยากกินลูกจันทร์บ้างล่ะ
อยากกินนมเปรี้ยวอยากกินน้ำแดงบ้างล่ะ
ก็เป็นเรื่องฮือหาที่ชาวบ้านเขามักประสบพบเจอ
ก็ถือว่าเล่าสู่กันฟังว่าแต่ละคนมีประสบการณ์ยังไงนะคุณผู้ชม
ถ้าหากว่าใครอยากจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดจันทร์วัดไซวัดไซ
ก็ไปกันได้ที่ตำบลป่างิ้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็ฟังหูไว้หูเรื่องที่คนโชคดีก็เป็นเรื่องส่วนบุคคล
ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม